มคนิดหนึ่ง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

คือแรกๆออกไปก็มือสั่นทำท่าทำทางไม่ถูกครับ
อายจริง ๆ ด้วย อาย
I love you อ่า อ่า
ยกมือซ้ายขึ้นช้าคุณทำตาม

กระจกบ้านคุณเหรอคนละฝั่งกัน ฝาก
รักลมพามาหาพี่
จะกิ้มก็คือจิ้งจกสวนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ต้องแก่ก็คือต้องโต
สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ส่วนทีมเสือคนละถ้ำมาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่แล้วน้องจ้าจ๋าจากทีมเสือคนละถ้ำ
ใช้การร้องที่ไม่กดดันในเพลงที่ไม่ยากเกินไป
ทำคะแนนตีเสมอทีมสามหนุ่มสามซ่าขึ้นมาได้เป็น
ในยกที่ห้าวันนี้ทั้งสองทีมจะเอาเพลงอะไรมาสู้กัน
ต้องมาชมกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่มีความสามารถและมีน้ำใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน

และคณะกรรมการหูทิพย์ของเราทั้งสามท่านนั่งรออยู่แล้วครับคุณผู้ชม
พี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับสวัสดีครับ
น่าชื่นใจกับทั้งสองทีมนะครับที่คะแนนของเขาคะแนนสะสมของเขาเสมอกันแล้วครับ

น้องแววเลือกเพลงเพลงรักเพลงคิดถึงนะครับ
ศิลปินต้นฉบับก็คือดาวใต้ปลายพญานะครับ
เพลงนี้บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ กินใจแล้วก็ใช้อารมณ์มากนะครับ
ส่วนน้องฟาริสนะครับเลือกเพลงจักกิ้มกับโต๊กโตนะครับ
เป็นเพลงของพี่วงตกโตอาสยามนะครับ
สำหรับเพลงนี้ครับเป็นเพลงมันแล้วก็เป็นเพลงที่แบบ
ต้องใช้จังหวะในการร้องในการโยกในการเต้น
ตอนนี้น้องทั้งสองคนพร้อมกันหรือยังครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยไป
มันเกิดอะไรขึ้นลูกทำไมต้องคานขึ้นมา
คือพอดีช่วงนี้แบบว่า ต้องเปิดตัวแบบเท่ๆหน่อยครับผม

เผื่อตั้งเก้าปีเลยนะครับโอ้โหเผื่อเยอะมาก ครับผม

เดี๋ยวถ้าปี

เขาบอกว่าสองคนนี้เป็นเด็กขี้อายมากนะ

โดยเฉพาะนี่สาวน้อยใช่ไหมลูก

ตอนแรกๆตอนเด็กๆอะค่ะหนู
ร้องเพลงไปแล้วก็จับชายกระโปรงไปอย่างเงี้ยแบบ
ร้องไม่ว่าจะเป็นท่อนไหนก็จะจับเงี้ย
บิดตัวบิดไปบิดมาเหมือน
ผมก็เหมือนกันครับพ่อช่วงประกวดร้องเพลงแรก

อย่าไปประกวดร้องเพลงเลย
นั่นแหละแล้วทำยังไงแววถึงได้กล้าได้ล่ะลูก
จนแม่หนูพาหนูไปเรียนร้องเพลง
กับการแสดงอะค่ะ ก็เลยดีขึ้นมา
วลิศเนี่ยไม่ถึงเรียกว่าอายหรอกครับ
เป็นประมาณแบบว่าเขินอะไรอย่างนี้ครับ
เวลาเจอคนสวยแบบพี่ฝนอย่างนี้ครับ

สวยค่ะ โอ้

หน้าแดงอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าเวลาร้องเพลงก็จะไม่เป็นแล้วครับ
ว่าผมมีทริค ทริคคืออะไรลูก?
ทริคก็คือกลยุทธ์ครับผม กลยุทธ์ที่เอาไว้ใช้ อ๋อ เราจะได้จำไว้ว่า
ทริคคือกลยุทธ์ อะไรนะ ก็จะ เอากระจกมาเลยครับให้เห็นหน้าตัวเองคุยกับตัวเองเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ แล้วก็ตอบ แล้วก็ตอบนะ ตอบว่าเออก็สบายดีแล้วเป็นแล้วเป็นไงอะ เอา ตอบว่า อ๋อเหมือนคุยกับกระจก ตื่นเช้ามาผมทำแบบนี้ครับแม่ผมทุบกระจกเลยครับ ว่าผมเป็นบ้าคุยคนเดียว ครับผม แต่มันช่วยได้จริงๆนะครับ พี่แซค ทำให้เราแบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้น ครับ ได้ได้

ที่บอกว่าเขินอายตอนนี้เขาสลัดออกไปได้บ้างบางส่วน แต่เนี่ยอายไม่ได้ครึ่ง มันมีคนที่อายที่สุดในโลก มี คุณฝนธนสุนทร มีเลยครับ ใครเลยครับ อีกคนหนึ่งฝ่ายชายลูก จริง ๆ แล้วนะกว่าที่จะก้าวมาเป็นอยู่แถวหน้าของวงการเนี่ย นี่อายมาก เขาคนนั้นก็คือคุณโตครับ
ผมว่าไม่อายหรอกครับแต่ว่าเลือกไม่ได้แค่นั้นเองครับ

คือผมเริ่มมาจากการเป็นนักเปียโนครับ
เราก็จะเขินมากเมื่อก่อนขึ้นมาเล่นก็แบบ

เพราะรู้สึกว่าที่ปลอดภัยของเราคืออยู่อยู่ที่เปียโน

พอวันหนึ่งเราต้องออกมายืนบนเวทีเราต้องเราต้องสื่อสารกับคนเยอะๆ
เราก็ต้องกล้ามากคือแรกๆออกไปก็มือสั่น

อายจริง ๆ ด้วย I love.

ก็ม้วนกระโปรงอย่างที่น้องแววทำ
คือพวกเรายังเขินอยู่ดีมีวิธีไหมคะที่จะให้เราหายเขิน

มาเพื่อคุณเลยการนี้เลยแล้วก็มาสอนเด็กรุ่นหลังด้วยนะฮะ
เขาเดินทางมาไกลจากศรีลังกานะฮะ
เชิญผู้รู้ครับ คุณเสนาหอยเชิญครับ มาขจัดความอายกันหน่อยดีกว่านะ ได้เลยครับ โอ้ยิ่งใหญ่มาก ง่าย
เวลาที่ผมเคยเล่นละครเวทีนะ
สิ่งที่ทำให้เราเนี่ย
เริ่มไม่เขินคืออะไรรู้ไหม

สิ่งที่เราต้องเรียกว่าแบบฝึกหัดกระจก

สมมุติว่า มีกระจกอยู่
อยู่กระจก คุณส่องกระจกอยู่ คุณก็ส่องกระจกอยู่
คุณจะต้องเป็นคนทำและคุณต้องทำตาม

ดูนะลูก การแก้เขินที่มองตากัน ครับผม
ในตาเขามีขี้ตาไหม
ในตาเขามีแต่ผมอะครับ
อย่างนี้จะไม่ให้เขินได้ยังไงล่ะ
เอาบอกตรงนะ กระจกหมดแล้วล่ะ ต่อต่อต่อต่อต่อคุณฝนครับ

คุณทำตาม มือ กระจกบ้านคุณเหรอคนละฝั่งกัน มือคุณต้องฝั่งนี้สิ นี่ผี วิ่งวิ่งหนี ซ้าย

เกตผมไม่ได้บอกให้คุณทำผมบอกให้คุณ
ฝนทำมือซ้ายกระจกบ้าน
คุณไม่อย่างนี้ผมวิ่งป่าราบแล้ว ยกมาแล้วครับ คุณฝนยกมือซ้ายขึ้นช้าๆ
ตามซ้าย

แล้วค้างเอาไว้ยกมือขวาขึ้นช้าๆ
ความสุขนี่ปุ๊บเสร็จปั๊บ

แล้วก็เอามือลงมา

แฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่แฮ่

ฟาริสยกแขนซ้าย
เห็นไหมเด็กเด็กเขายกตรงเห็นไหม นี่เอ้ย

แขน ใช่ แขนเหรอ

ครับพวก

รมการครับขอบคุณครับพี่หอยพี่ปอน ขอบคุณมากขอบคุณ ขอบคุณ
ความขี้อายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีพองามเนี่ย

มันก็จะเกี่ยวกับบุคลิกภาพ
แต่ทั้งหมดนี้นะครับผมเชื่อแล้วว่าเขาผ่านจุดนั้นไปแล้ว
เขาก้าวกำแพงความขี้อายมาได้แล้ว
ถึงได้มาโชว์ความสามารถด้านหน้าเวทีให้กับเรา
แซ็ค ในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับกับเด็กสองคน ครับ

จะเป็นการประชันกันระหว่างลูกทุ่งสำเนียงใต้
พบกับร็อกสามช่าครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยครับขอบคุณมากคั รับ ลูกครับผม ขอบคุณครบ สู้ๆครับ ผม สวัสดีครับ รอบที่หนึ่งยกที่ห้า

เพลงรักเพลงคิดถึง

สองรักแท้แน่นอนฝาก
ใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่ก็นอนแทนสาว
ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง
น้ำคร่ำครวญคร่ำรำพึง
เนื้อเต่งตึงละฟันมันหนาว
ไม้คนกอดนอนก็แต่มอนไม่เหมือนกอดเปล่า
ยามลมมันยอกมันยาว
ใจเศร้าวิรุณนี่ลุย
ฝากรักลมพามาหาพี่
ทาแป้งรอมาเป็นปี
รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลุย
อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้อง
แก้มตุย แม้นมีสาวใดมาคุย
บอกดีว่ามีแฟนแล้ว
ฝากรั
กลมพามาหาพี่
ทาแป้งรอมาเป็นปี
รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลุย
อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย
แม้นมีสาวได้มาคุย
บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
อยปาริส ต้องบอกเลยนะครับว่าร้องดีมากๆเลยครับ ดีมากๆมากๆเลยครับ โอ้โหหลายมากเลยอะ หลายครับผม
มากเลยอะต้องมาฟังจากคณะกรรม

ครั้งนี้เป็นแนวแบบโชว์ร้อง
พี่เองพี่ไม่ได้เป็นคนลูกทุ่งโดยตรงเนี่ย
แต่ที่รู้แน่ๆคือเพลงนี้ร้องไม่ง่ายเลย
รู้ว่าร้องยากเพราะมันเอื้อนทุกคำเก็บทุกคำ
อะไรเงี้ยสำหรับพี่แล้วพี่รู้สึกว่า

นอกจากเราจะมีลุคที่เต้นสนุกสนานร่าเริงได้
เราต้องมีเพลงที่เราร้องโชว์ว่าร้องได้เฉียบร้องได้คม

แววของพี่คนที่แล้วไปไหน
จำภาพคือเหมือนเกาหลีเลยอะ
แต่คราวนี้มานี่โอ้โหมันคนละรูปแบบ
แล้วการร้องของเขาเก็บทุกเม็ด
แล้วก็ทำวันนี้ทำได้ดีมาก

ผมชอบผมชอบแขนเขาให้เพิ่มอีกสิบคะแนนชอบขอบคุณนะฮะเออ
ขอบคุณพี่หอยครับพี่ฝน
น้องแววเป็นคนที่มีลูกคอลูกเอื้อนที่ละเอียดมาก
พี่ฝนยังไม่ละเอียดเท่าน้องแววเขาเป็นคนที่ คือเป็นคนร้องเพลงเป็นอะ
คือเข้าใจการร้องเพลงเพราะฉะนั้นพอเขาเข้าใจปุ๊บ
บางทีการเข้าใจของเขาเนี่ยอย่างเช่นช่วงไหนที่มันต้องแผดสูงเนี่ย
เขาจะมิกเสียงมาให้มันเท่ากัน หนูไม่ต้องมิกลูก
ปล่อยไปเลยช่วงที่มันต้องพีค
ฝากรักให้มันไปเลยลูก
แต่ของหนูฝากรักหนูมิกมันลงมา
คือหนูเก่งนะที่หนูมิกซ์ได้อะ
แต่ว่าพี่ฝนมีความรู้สึกว่าเสียดายกับการที่มันจะต้องพีคขึ้นไป

ขึ้นตรงฝากรักนี่ลูก เอาให้เต็มเลยอะลูก ฝากรั
กลมพามาหาพี่
ทาแป้งรอมาเป็นปี
รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลุย
เห็นไหมดีขึ้นเลย คือพอมันเปิดแล้วมันเพลงมันจะแบบมีมิติด้วยลูก ดีขึ้น
มันจะมีความรู้สึกมากกว่านี้ซึ่งหนูเสียงดีอยู่แล้ว
ใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกต้องถูกที่ถูกทาง
และหนูจะเป็นศิลปินลูกทุ่งแบบเขาเรียกว่าลูกทุ่งเคป๊อปนะนะคะลูก ทุ่งยุคใหม่นะคะเราขอฝากเพลงลูก ยุคใหม่ละ นี่
น้องแววทิ้งมาดสาวป๊อปร็อก
มาร้องเพลงลูกทุ่งสำเนียงใต้ได้น่าประทับใจ
ช่วงหน้าร็อกสามซ่าจากฟาริส
จะเป็นยังไงห้ามพลาดนะครับ

ถึงคิวของน้องฟาริสนะครับ จะร้องได้มันสนุกแค่ไหน ไปม่วนกันเลยครั
เกิดอะไรขึ้นกับเขาฮะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นลูก โอ้เรียกพลังมา แล้วมาไหม เขาเรียกว่ากำลังชาร์จพลังอยู่ครับ ใช่ครับ
ยังครับ ต้องรอองค์ลงก่อนครับ อ๋อเดี๋ยวองค์ลงนะครับ แล้วองค์จะลงตอนไหนลูกบอกด้วย นะลูกนะ แล้ววันนี้หนูจะนำบท เริ่มเพลงปุ๊บมาเลยครับ ครับผม
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอย สักสองสามวันนะ พอดีว่ามี
เพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้
กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอน
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่า
ที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้เดินนี้
แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไร

เพิ่งรู้ตัวแกก็คือต้องโต หมา จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจะกินกับ
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไม่จนถึงเช้าเลย
เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยอันน่ากลัวแต่ก็ขำ
ได้ไปที่ดอยได้ไปไหว้พระได้รู้ธรรมเมืองด้วยนะ รู้มาตั้งสองคำ
คือจะกิมกับตกโตจะกิมก็คือจิ้งจกตัวเล็กตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่ฟังเรือตุ๊กแกจึงคือตุ๊กโตตกโตก็คือจิ้งจกตกโตก็คือตุ๊กแกถูกแล้ว
องค์ลงจริงด้วยนะฮะแต่ไอ้ท่านี้เจ้าได้แต่ใดมา
มีห้าสิบห้าสิบครับพ่อผมล้วน
ส่วนอีกห้าสิบเนี่ย ผมคิดเอง

เพราะฉะนั้นขอดูหน่อยว่าใช่ท่าพ่อหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย

แต่ว่าผมเห็นอีกท่านหนึ่งที่เต้นแล้วแบบว่า
สนุกสนานมากอ้าวน้องแววเอาหน่อยดนตรีมา

รู้สึกว่าพี่เขาเต้นดีมากเลยค่ะ แล้วก็

พี่เสียงอาจจะไม่ดีเต้นอาจจะไม่ดี

เขาเหมาะจะเข้าวงการบันเทิงมากจริงสำหรับ

เสียงนี้น่าจะไม่เหมาะกับคีย์ของฟาริสเท่าไหร่
เหมือนน้องแววอะที่ที่พอไปพอมันจะเสียงมันจะพุ่ง อ่า
เขาเรียก เสียงพุ่ง แล้วจะฟังชัดทุกคำทุกอย่างดีหมดจังหวะดีหมด ใช่ใช่ ใช่
เต้น perform ดีหมดแต่ว่าแค่เรื่องคีย์เท่านั้นเอง
โอเคครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพี่หอยครับพี่โต
ครับผม ตั้งแต่เราดูมาเนี่ยรู้สึกว่าเด็กคนนี้แบบพร้อมมาก
ที่จะเข้าวงการบันเทิงอะแล้วทำได้ทุกแนวด้วย
ไม่ว่าจะเป็นให้เล่นบทบาทอะไรได้หมดเลย
คือพี่บอกตรงๆยอมรับเลยเมื่อกี้พี่ดูทั้งโชว์อะ
พี่ฟังรู้เรื่องอยู่แค่จิ้งจกกับตุ๊กแกสองอย่าง
แต่มันไม่มีผลเลยรู้ป่ะเพราะว่าฟาริสเอาเวทีอยู่จนแบบ
พี่นั่งดูฟาริสอย่างเดียวพี่ก็ยิ้มแล้วอะ
ดูวิธีเดินดูการเล่นดูสายตาที่มั่นใจ
ดูสายตาที่กล้าเข้าหาคนดูอันเนี้ยมันเป็น
เวลาเราแสดงสดอยู่บนเวทีเราค่อนข้างจะมีความ

เพราะมันจะเราจะร้องแรงกว่าเดิมแล้วมันจะฟังชัดขึ้น
มันจะได้โปรเจกต์เสียงได้คมขึ้นแค่นั้นเองครับผม
ที่เหลือดีแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ฝนจ้ะ

สิ่งที่พี่ฝนเป็นห่วงนะคะ
มันเป็นเส้นบางๆระหว่างเก่งเกินไป
เก่งมากจนคนเขาจะมองว่าเฮ้ยเกินเด็ก แก่แดด

ฟาริสแสดงเหมือนคนที่อายุยี่สิบขึ้นไปแล้ว

ไม่ต่างอะไรจากศิลปินแล้ว
ไม่ใช่เก่งแล้วไม่ดีนะคะเก่งแล้วดี

พี่ฝนเป็นห่วงความความน่ารักความเป็นเด็กของเด็ก

นี่พอพอพอเขายิ้มรับเนี่ยน่ารักมากเลย เนี่ย

แล้วทุกคนจะรักฟาริสนะครับ

เพลงนี้สนุกเหมือนกับที่ทีมนู้นว่าเลยเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าเสียงพี่แววน่าจะ
เอาชนะใจกรรมการได้นะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมเชียร์พวกเราทีม
เสือคนละถ้ำแห่ด้วยนะคะ

น้องฟาริสร้องเพลงนี้ได้เทลนหน้าหยิกจริง

ที่จะยกคะแนนนี้ให้ได้แค่คนเดียว
ช่วงหน้ารู้ผลกันครับ
เป็นการแสดงต้องยกให้ฟาริสครับผม
แล้วก็ใช้เวทีแบบคุ้มค่ามาก
น้องแววก็น่าจะเป็นทางเขานะครับ

รักลมพามาหาพี่ จะกิมก็คือ
จิ้งจกสวนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะ

ครับก็ร้องดีทั้งสองคนนะครับ
เป็นการแสดงต้องยกให้ฟาริสครับผม
แล้วก็ใช้เวทีแบบคุ้มค่ามากเลยนะครับ

น้องแววก็น่าจะเป็นทางเขานะครับ

ไม่ว่าจะเป็นแบบลูกคอลูกเอื้อนอะไรประมาณนี้

เอาละถึงเวลาที่คณะกรรมการจะต้อง ตัดสินแล้วครับ
ในยกที่ห้านี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
เพราะว่าตอนนี้นะทั้งสองทีมมีคะแนนสะสมอยู่

ไม่รู้ว่ารอบนี้คณะกรรมการครับจะให้ทีมไหนที่เป็นฝ่ายนำไปอีกหนึ่งคะแนนครับ
รอบที่หนึ่ง ยกที่ห้า ทีมที่ชนะคือทีม
เสือคนละครึ่งนะเป็นฝ่ายชนะไปในยกที่ห้า

แววเป็นยังไงบ้างคะลูก
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อีกทีมหนึ่งนะคะ

เก่งเหมือนกัน เห็นไหม
ปาริสแล้วลูกเป็นยังไงบ้างครับลูก
คือจริงต้องรู้สึกดีใจมากกว่าครับที่เราได้คำติชมจากกรรมการครับ
มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองด้วยครับ
ให้แบบว่าสู้ต่อไปให้มันดียิ่งมากกว่าเดิมครับ
ถ้าดีมากๆแล้วก็ดีมากๆไปอีกครับ
เราร่วมกันเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ยกหน้าจะเปิดศึกกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
กรรมการตัดสินใจมอบหนึ่งคะแนนให้น้องแวว

สามหนุ่มสามซ่าเป็นครั้งแรก
หนูว่าพี่ฟาริสก็ทำสำเร็จนะคะ
เพราะว่าพี่เขาสามารถทำให้คนดูที่ดูอยู่

ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ

พบกับความเก่งและมิตรภาพของเด็กๆได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า เออ เออ ผม

แต่ฉันทำผิด

ฉันทำผิดเอง
บ่แม่นมาว่าและก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงรักทักที่นางไว้บ่ได้